ส่วนในวันพรุ่งนี้ที่ประชุมสนชก็เตรียมที่จะมีการลงมติ
ถอดถอนนายประชาประสบดี
เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ในกรณีที่เข้าไปแทรกแทรงการทำงานองค์กรตลาด

ขณะที่นายประชาก็พยายามที่จะชี้แจง
ต่อที่ประชุมสนชในการแถลงปิดคดีในวันนี้ว่า
ไม่ได้มีเจตนาตามที่ถูกกล่าวหา
หวังว่าสนชจะให้ความเป็นธรรม
โดยวันนี้เป็นการแถลงปิดสำนวนของคู่กรณี
โดยฝ่ายกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

นายประชาได้มีเจตนาแทรกแทรงการทำงานขององค์การตลาด
จึงเข้าข่ายกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ประชาจะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ตามนะคะ สภาผู้นี้สภาแห่งนี้ก็สามารถพิจารณาลงโทษถอดถอน ตัดสิทธิทางการเมืองได้ในกฎหมายที่ที่ทางกระทรวงการคลังหรือว่าทางสำนักนายกเนี่ยค่ะพยายามจะวางหลักในเรื่องของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเนี่ย เขาต้องการตัดอำนาจ ไม่ให้รัฐมนตรีเข้าไปแทรกแซงการทำงานประจำ
ขณะที่นายประชาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของปปชนะครับ
และยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาก้าวไก่แทรกแสงการทำงานขององค์กรตลาด
ในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตของกระผม
ทั้งในชีวิตชื่อเสียงส่วนตัวและชีวิตทางการเมืองที่กับผมยึดมั่นมา
กับผมเคารพในการทำหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.
หากมีถ้อยคำหรือวลีคำพูดใดๆที่ไปทำให้ท่านไม่สบายใจ
กับผมต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
แต่กับผมมีความจำเป็นเป็นที่สุดที่จะต้องพิสูจน์แสดงเพื่อปกป้องและรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องและความยุติธรรมที่กับผมมิได้กระทำการตามข้อกล่าวหา
โดยวันพรุ่งนี้เวลา สิบ นาฬิกาที่ประชุมสนชจะพิจารณาลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนายประชานะครับ
โดยเสียงที่จะใช้ถอดถอนนายประชาออกจากตำแหน่งจะต้องมีคะแนนเสียงของสมาชิกสนชไม่น้อยกว่า สาม ใน ห้า
ถ้านายประชาถูกถอดถอนก็จะทำให้ถูกตัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หรือในหน่วยงานของรัฐหรือรับราชการเป็นเวลา ห้า ปี
ขณะที่วันพรุ่งนี้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็มีการนัดไต่สวนพยานจำเลยเป็นนัดที่สองในคดีโครงการรับจำนำข้าว
โดยนายวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จะเป็นพยานฝ่ายจำเลยเข้าให้ถ้อยคำต่อสารครับ